เอาคุณผู้ชมคะไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย
ชาวบ้านแถวนั้นก็พากันแตกตื่นพี่อุ๋ยเพราะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่เฉยมันก็ธรรมดาแหละไม่มีใครเขามาถ่ายคลิปหรอกค่ะ
แต่ที่ต้องเอามือถือยกขึ้นมาถ่ายคลิปเพราะสะพายปืนจ้ะ
แล้วอยู่แบบนี้คนเขาก็หวาดภาวะแล้วเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
พี่จะสะพายปืนไปไหนคะนี่
ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้นะคะอยู่ในตำบลปากภูน

รถที่เขาตามหลังเขาก็ต้องถ่ายกันหน่อยเนอะ

ก็ติดตัวเขาไปด้วยนะคะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป

แล้วเนี่ยคือคลิปนี้มีคนเอาไปแชร์ลงในโลกออนไลน์

คนในพื้นที่สุดท้ายแจ้งไปที่วิทยุหนึ่งเก้า

ไม่รู้เขาจะเอาอาวุธปืนไปทำอะไร

รู้แล้วนายคนนี้คือนายสันติศุกร์

หรือในน้ำอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นชาวบ้านในตำบลหัวตะพานที่อำเภอท่าสารานี่แหละค่ะ

แม่ให้ข้อมูลบอกโอ้ลูกชายก็มีพฤติกรรมเสพยาจริง

แล้วก็เสพมานานหลายปีแล้วด้วยค่ะ
แม่บอกตำรวจด้วยว่าปืนที่ลูกชายสะพาย

มันเป็นปืนบีบีกันลักษณะ

ลูกชายชอบเอามาถือเล่นแบบนี้เป็นประจำ

โวยวายอารวาสทำลายข้าวของค่ะ

ตำรวจสุดท้ายตามไปเจอในน้ำจริงค่ะ

นะคะในตำบลท่างิ้วเอากำลังไปควบคุมตัว

มันไม่ใช่ปืนจริงเป็นปืนบีบีกันครับ

ผมมาสะพายตระเวนไปขายให้เพื่อนคนหนึ่ง

ตำรวจเห็นใจด้วยผมแค่จะเอาไปขาย
อยากได้เงินมาซื้อข้าวกินก็เท่านั้น

แต่ผมไปได้เลย ไม่พิษไม่พิษ ไม่ได้พิษไม่ได้พิษ แต่ผมทำกูมันดีใจเหรอเนาะ แต่พูดแบบเออ แล้วอะไอ้บีบีกัน บีบีกันพี่ เขาโพดมึงในถั่วซับ เขาโพดว่าบุคคลอันตราย แล้วมึงเล่ดิในถั่วซับกู รู้เข้าใจเข้าใจ
ปืนยิงผมฆ่าผมฆ่ามาแล้วสองร้อย ใช่เพื่อน ใช่เพื่อนได้ตีตะเลียบที่ปืนบีบีกัน ใกล้ใกล้ ใกล้ดีไหน
ยืนยันคุณตำรวจมันเป็นปืนบีบีกัน

และเอาตัวไปตรวจสารเสพติดด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งดำเนินคดีต่อไปโอ้
จับกุมเรื่องของคดียาบ้ามาเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมานี่เองนะ